ล่ะคุณผู้ชมจำอู่ซ่อมรถทิพย์ได้ไหม
ที่ชนบุรี ที่รถจอดอยู่เต็มเลยอะ ครับ
รถจอดอยู่เต็มเลยแล้วไม่ซ่อมให้เขา
ใช่บางคนอะไรหายบางคนฝากระโปรงหน้าหาย

แล้วหาเจ้าของอู่ไม่เจอนานแล้ว
เจ้าของอู่นี่คุณเจ๊ทิพย์

ซ่อม ทิปไปด้วยแต่ไม่ทิปแล้ว ไม่ทิปแล้วก็เลยเป็น

ไปจับได้ที่คอนโดมิเนียมหรูซะด้วย
นี่ฮะกลุ่มผู้เสียหายกว่าสามสิบคนครับ
ได้รับความเดือดร้อนที่เอารถไปซ่อมที่อู่นี้
อู่ชื่อตั๊กกันชนซิ่ง

ที่ตะบนหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรีครับ
คืออู่เนี่ยทิ้งรถไว้ไม่ยอมซ่อมแล้วก็อะไหล่หาย

กระทั่งเจ้าของรถทั้งหมดไปแจ้งความเลยครับ
รวมตัวกันไปแจ้งความที่สพเมืองชนบุรี
แล้วก็นำกรณีดังกล่าวเนี่ยโพสต์เตือนในสื่อสังคมออนไลน์ฮะ ครับ
ขณะที่ตำรวจออกหมายจับเจ้าของอู่ฐานยักยอกทรัพย์ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นายวิวัฒน์หรือว่าตั๊ก เตธรรมชัชวาลอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะเจ้าของอูเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาล
จังหวัดชลบุรีครับถูกตำรวจควบคุมตัวได้ที่คอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งนี่นั่งอยู่ซ้ายมือเนี่ยคุยกับตำรวจอยู่ นะถูกตำรวจควบคุมตัวได้ที่ ครับ
หมู่สี่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีครับ นายวิวัฒน์ชี้แจงบอกโอ้สองเดือนก่อนน่ะสองเดือนก่อนก็เกิดปัญหาในการส่งรถให้ลูกค้า แต่เนื่องจากมันมีรถเข้ามาขอแปลงสภาพเป็นรถซิ่งจำนวนมากไง
แต่ทั้งนี้ยืนยันว่าจะรับผิดชอบซ่อมให้ทุกคันทุกกรณีตามเงื่อนไขที่เคยพูดไว้เอาฟังเขาหน่อยฮะ อู่ทางอู่ทุกอู่รู้จักผมเพราะหนึ่งอู่ผมเป็นอู่ที่รับแปลงหน้า แปลงหน้าตัดต่อกันชนสี่ทำสี่ซิ่งโดยเฉพาะ
ไม่ใช่อู่ประกันทั่วไปที่ทำรถชนเดิมแล้วกลับมาในสภาพเดิม
อู่ผมเป็นอู่ที่รับแปลงหน้าครับ ถ้าไม่เชื่อไปดูหน้าเฟซหรือหน้าเพจผมได้ครับสามสี่ปีที่เหลือที่ต่อต่อมา
รถผมเป็นอู่ที่แปลงหน้าโดยเฉพาะ ผมทำงานผมต้องใช้เงินหมุน ไม่มีใครที่รับซื้ออะไหล่เดิมมาแล้วเพื่อจะมานั่งดองไม่ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจคัดค้านการประกันตัวในวิวัฒน์นะครับ
ชั้นสอบสวนเนื่องจากเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูง
แล้วก็ผู้เสียหายเยอะใช่ไหมสามสิบกว่าคนนะครับค่ะ
แล้วเตรียมส่งฝากขังวันนี้ฮะ ค่ะ